เรื่องต่อไปนี้เรามาชื่นชมยินดีเป็นกำลังใจ
แล้วก็เป็นสิ่งที่จะผลักดันให้คนนั้นสู้ชีวิตต่อไป
แล้วก็ต้องมาชื่นชมกันกับหนุ่มคนนี้รอปภหนุ่มครับ
ทำงานเก็บเงินขยันอ่านหนังสือจนสุดท้ายสอบติด
ต้องชื่นชมนะ ชื่นชมถึงแม้เราจะไม่มีต้นทุนทางครอบครัวทางสังคม เก่งนะ
ฐานะที่บ้านยากจนแต่ว่าความตั้งใจมันทำให้เขาสำเร็จได้
ค่ะนะครับรบพอที่ว่าคือนายวีรพงศ์แซ่หารหรือว่าน้องวีอายุสิบแปดปีครับ
เป็นรอปภเฝ้าประตูวัดเจดีหลวงราชวรวิหารจังหวัดเชียงใหม่
จะเรียนจบมัธยมปลายจากโรงเรียนท่าวังผาพิทยาคมที่น่าน
แต่ว่าที่บ้านเขาฐานะยากจนมากก็ตัดสินใจมาสมัครงานเป็นรบพอ
เพื่อหาเงินเดินทางไปเรียนต่อนะครับ
ทีมข่าวของเราเดินทางไปที่วัดเจดีหลวงราชวรวิหารไปพบกับน้องวี
ก็ยังใส่ชุดเครื่องแบบของรบพอกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่ซุ้มประตูวัด
อำนวยความสะดวกเรื่องของการจราจรกับเพื่อนอีกสองคนนะครับ
ก็เป็นหน้าที่ที่ทำปกติของน้องเขา
หลังจากที่ทำงานนี้มาสักประมาณสองเดือนแล้ว
หาเงินช่วยเหลือที่บ้านแล้วก็ส่งตัวเองเรียนต่อนะครับ
น้องวีเขาบอกแบบนี้อาศัยอยู่กับแม่ที่น่าน
ตั้งแต่แม่แยกทางกับพ่อเมื่อหกปีเจ็ดปีก่อนเนี่ย
ครอบครัวก็ค่อนข้างจะยากจนแม่เนี่ยมีอาชีพรับจ้างทั่วไป
ตัวเองก็เป็นลูกคนเดียวนะเงินรับจ้างแต่ละเดือนของแม่ก็พอแหละ
มันหมดไปวันหนึ่งไม่ได้มีเหลือเก็บอะไรมากมาย
แล้วก็เหมือนจะไม่พอในการส่งเรียนต่อนะครับ
ล่าสุดเพิ่งเรียนจบมปลายจบมาเกรดสูงมากนะ

ก็เลยใช้ผลการเรียนนี้ยื่นเข้าไปสมัครรับการคัดเลือก
มหาวิทยาลัยสองแห่ง คือคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ซึ่งอยู่ใกล้บ้านเขา แล้วก็คณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับในช่วงรอผลการคัดเลือก ค่ะ
ก็หวังจะหาเงินมาจุนเจือครอบครัวทำยังไงดีล่ะ
อยากจะหาเงินมาใช้จ่ายในครอบครัวแล้วก็ไปเรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัย
ก็เลยไปสมัครงานเป็นรบพอเอาง่ายเป็นยามนี่แหละ
สมัครงานเป็นยามตามที่มีรุ่นพี่เคยทำงานอยู่
เขาก็แนะนำว่าไปทำสิมันได้เงินดีนะ
แล้วก็มีสวัสดิการด้วยถึงแม้จะเป็นยาม
ปัจจุบันทำงานเป็นรบพอมาสองเดือนกว่าแล้ว
ตอนช่วงประกาศผลสอบรู้สึกดีใจที่สุดในชีวิต
เพราะว่ามีความเพียรพยายามของตนเองที่ตั้งใจ
ตั้งใจเรียนมาตลอดจบมาสามจุดเก้า
สุดท้ายได้รับคัดเลือกทั้งสองมหาวิทยาลัยที่ยื่นไป
เพราะว่าตัวเองเป็นคนรักสัตว์
ตอนแรกอยากเรียนแพทย์แต่ว่าพอมาดูคะแนนแล้ว

มันสูงเกินไปก็เลยเลือกลงในสาขาวิชาชีพที่ใกล้เคียงกันก็คือสัตวแพทย์
ที่สำคัญยังได้ทุนประเภทกของมูลนิธิจุลาพรด้วย
เรื่องของค่าเล่าเรียนค่าอาหารค่าที่พักเรียนจนจบปริญญาตรีเลย
สุดยอด โอ้โหสุดยอดจริง
และวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้จะเดินทางมามอบตัวแล้วครับ
แล้วก็ทำสัญญารับทุนที่จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยในกรุงเทพมหานครด้วย
ชื่นชมยินดีอยากจะตรบมือให้
จริงแล้วก็เป็นตัวอย่างของน้องเยาวชนได้เป็นอย่างดี
ใช่มันไม่มีอะไรยากเกินกว่าความตั้งใจแล้วความพยายามของเราจริง

คือเขาไม่จำเป็นต้องจนแล้วก็บางคนที่บอกว่า
ไม่มีเงินไม่มีเงินใช้หนี้ไม่มีเงินใช้จ่ายประจำวัน
ไปขโมยของต้องไปทำอะไรไม่ดีกับคนอื่นเนี่ย

เขาประกอบอาชีพสุจริตเขาไม่ได้เลือกงาน
เขาไม่ได้หมินว่างานไหนดีงานไหนไม่ดี

แล้วเนี่ยคือผลสำเร็จที่เขาได้
แล้วเชื่อว่าจบแล้วเขาจะกลายเป็นสัตวแพทย์ที่ดีคนหนึ่งเลย
ดิฉันจะพาสุนัขของฉันไปหาเขา นะครับ